ที่สถานีกลางบางซื่อเขาบริหารจัดการดีนะ
เพราะว่าจากข้อมูลคือสามารถฉีดวัคซีนให้กับคนได้ประมาณหมื่นคนต่อวัน
แต่เมื่อวานนี้มีเหตุระทึกเกิดขึ้น
มีพี่คนที่เขาทำงานอยู่ในกลุ่มพวกการขนส่งเนี่ย
ไปฉีดครับไปฉีดเสร็จแล้ว
มันต้องนั่งพักดูอาการสามสิบนาทีใช่ไหม
จังหวะนั้นแหละ จังหวะนั้นแหละที่ลุกขึ้นมากำลังจะเดินออกนอกอาคารกลับบ้าน
เป็นลมล้มฟุบลงแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ

นอนชักคว่ำอยู่ตรงนี้

เดินอยู่พี่เขาลงไปนอนหมดสติที่พื้นแบบนี้เลยฮะ
ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ
โดยปฏิบัติตามขั้นตอนทุกอย่างเลยนะ
ฉีดวัคซีนแล้วก็ไปนั่งพักดูอาการอีกสามสิบนาที
กระทั่งจะเดินทางกลับพี่เขาล้มตึงไป
เพื่อนของผู้ชายที่เป็นลมเนี่ยเล่าบอกว่า
ตามที่มาด้วยกันเนี่ยนะแล้วก็ตอนจะเดินออกมาเนี่ย
ได้ยินเสียงเพื่อนบ่นเบาบอกปวดหัวครู่เดียวลงไปแล้ว
นะฮะลงไปวัดพื้นแล้วนะครับยังดีนะไม่ได้ไปไหนไกล
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้ามาประถมพยาบาลอย่างรวดเร็วนะครับ
เรื่องต้นมีรายงานว่าหลังจากประถมพยาบาลแล้ว
พี่ผู้ชายท่านนั้นที่ล้มตึงลงไปก็มีอาการปกติกลับบ้านได้นะครับ
ส่วนสาเหตุที่เป็นลมเนี่ยคือตามรายงานข่าวบอกว่า
ไม่ได้เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนแต่อย่างใดนะครับ

สถานีกลางบางซื่อบริหารจัดการได้ดีทีเดียวนะครับ
ฉีดวัคซีนให้ประชาชนได้กว่า หนึ่งหมื่น คนต่อวัน

ในการฉีดวัคซีนให้กับคนกลุ่มเสี่ยงในกำกับดูแล
ของกระทรวงคมนาคมไม่ว่าจะเป็นพี่คนขับรถเมล์นะฮะคนเก็บเงินทางด่วนพี่คนขับรถแท็กซี่หรือพี่วินจอยยรับจ้างนะครับก็ฉีดไปเป็นวันที่สี่แล้วนะฮะคืออันนี้ผมผมไม่รู้นะ

แต่ข้อหนึ่งที่เป็นคำแนะนำก่อนการไปฉีดวัคซีนคือ
อาจจะเป็นเพราะด้วยการจะต้องฉีดวัคซีนด้วย
อาจจะต้องไปรอด้วยความเครียดตื่นเต้น

มันก็ เสริมแรงกัน นอนให้พอ

จริงคุณหมอยงออกมาบอกว่า

สามารถทานได้ปกติในระดับปริมาณที่ปกติ

แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยดื่มกาแฟเลย

ก่อนที่จะไปฉีดไม่ควรดื่มเลย

จะไม่รู้ว่าเป็นเอฟเฟคของกาแฟหรือว่าเป็นเอฟเฟคของวัคซีน
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเพิ่มแรงกดดันให้กับตัวเองนะ
ปัจจัยต่างที่คิดว่าจะเป็นแรงกดดัน
ตัดออกไปตัดออกไปแล้วก็ทำใจให้สบาย

เดินไปคุยกับเพื่อน